ท่านผู้ชมครับเรายังเกาะติดความเคลื่อนไหวคดีของคุณตังโมนิดาอยู่นะฮะ
การเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดังตกจากเรือสปีดโบ๊ทเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนากันอยู่ว่าเอ๊ะตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผู้ต้องหาในคดีตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนนทบุรีนะฮะ
เจ้าของคดีแจ้งข้อหาเอาไว้สองคน

ก็คือคุณปอที่เป็นเจ้าของเรือกับคุณโรเบิร์ต
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็พวกการขับเรือใบอนุโย่งใบอนุญาต
ล่าสุดวันนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์
เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
ปัจจุบันคือทนายของคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณตังโม
แล้วก็ทำคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนี่แหละ
บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ท่านผู้ชมฮะนี่คุณวิมลวันธรรมพักดี
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับทนายเดชา
นายเดชาบอกว่านอกจากปตนุพัฒน์แล้วก็โรเบิร์ต
ที่ถูกแจ้งข้อหาไปก่อนหน้านี้แล้ว
ตอนนี้ยืนยันว่ามีพยานหลักฐานจะเอาผิดได้อีกคนนึง
หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ย
เรียกพยานต่างไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ทนายเดชาบอกว่าคดีของคุณแตงโม
ตำรวจเตรียมจะแถลงปิดคดี
ภายในเดือนเมษายนนี้
เมษายนนะไม่ใช่มีนาคม
ตอนนั้นทนายเดชาบอกน่าจะภายในเดือนมีนาคม
ใช่ค่ะบอกว่าเมษายนงั้นก็ต้องรออีกเมษาก็อีกเดือนนึงอะ
ก็อีกโอ้โหนี่ยังไม่สิ้นมีนาเหลืออีกวันหนึ่งสิ้นมีนาคม
คือคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะจะก่อนสงกรานไหมหรือนู่นสิ้นเดือนหรือยังไง

ค่ะเพราะทนายเดชาบอกว่าภายในเดือนเมษายนนะฮะ
ทนายเดชาบอกว่าตอนนี้ตำรวจสืบสวนคดีคุณแตงโมมาเดือนกว่าแล้ว
และได้ตรวจสอบทุกประเด็นข้อสงสัย
ตัวของนายทนายเดชาในฐานะทนายของคุณแม่คุณแตงโม
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะเชื่อว่าตำรวจทำสำนวนอย่างละเอียดรอบครอบแล้ว
และทนายเดชาฝากไปยังทุกคนเลยนะฮะนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
นายเดชาบอกว่าขอฝากไปยังบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง
ให้เลิกยุ่งกับคดีของคุณตังโม
ก็ให้เอาไปมอบให้ตำรวจเพื่อใช้ในการประกอบสำนวนคดีในการแจ้งข้อหาหรือว่าออกหมายจับกับใครเพิ่มเติม
ทนายเดชาบอกว่าอย่ามามัวหิวแสงอย่ามาเรียกยอดวิวออกทีวี
หรืออย่ามาหวังเรตติ้งทางการเมืองกับคดีคุณแตงโม
จะมีคนโดนแจ้งข้อหาเพิ่มไหมคะ ไอ้ไอ้คนโดนแจ้งข้อหาเพิ่มก็
เฉพาะในคดีก็ไอ้พวกบนเรือ
จะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มเขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ นะครับ
คดีนี้มันมันใช้เวลามาประมาณเดือนเสร็จแล้ว ทำงานทุกวันทำใช้ หลายกองบัญชาการมาช่วยกัน
โดยมีกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเป็นหลัก
ใช้พนักงานสอบสวนใช้เจ้าที่สืบสวนนักสืบจำนวนมาก
ร่วมมือกันบูรณาการเขาทำงานทุกอย่างครบถ้วนแล้ว
มันก็เหลือแต่พวกผลแล็บพวกผลชนสูตร
เสร็จแล้วเขาก็ต้องเอามารวมมาอะไรต่าง
เขาก็รอแถลงข่าวปิดคดีนะครับก็คือทำความเห็นทางคดี
ภาษากฎหมายเรียกทำความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้อง
อาจจะเป็นสงกรานหรืออาจจะเลยจากนั้นแต่ไม่เกินสิ้นเดือน
เขาทำงานมาทำทุกอย่างแล้วนะครับถือว่าทำงานเร็วมากนะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับ
คนมาให้ปากคำเพิ่มเติมนะฮะ
ที่กองบัญชากองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
มีทั้งกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณตังโมส่วนนี้แซน
แซนที่บอกว่าอยู่ท้ายเรือแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาเกิดเหตุพอดี
รวมทั้งจ๊อปด้วยนะจ๊อปเป็นอีกคนนึงที่อยู่บนเรือนะครับ
แต่ละคนก็ใช้เวลาในการสอบปากคำอยู่สักสองสามชั่วโมงนะครับ
วันนี้เราได้รับรายงานเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าพนักงานสอบสวนในคดีของคุณแตงโมเนี่ย
วันนี้ ไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ไปขออนุมัติ หมายจับนะครับขออำนาจศาลให้อนุมัติหมายจับเพิ่มเติมกับคนบนเรือสปีดโบ๊ท
อีกสองคน เป็นผู้ชายหนึ่งกับผู้หญิงหนึ่ง
อ่านี่นะฮะ ข้อหาคือให้การอันเป็นเท็จกับข้อหากระทำการโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย รายงานที่เราได้มาเนี่ย
ที่มาขอหมายจับเพิ่มสองคนนี้เพราะตำรวจเชื่อว่าคำให้การต่าง
ยังมีบางส่วนไม่เป็นความจริงแล้วขณะที่คุณแตงโมตกเรือนะ
ในสองเนี่ยนะฮะ เพิกเฉย ไม่พึงระวังช่วยเหลือแตงโมก่อนตกเรือ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยโดนข้อหาทำลายหลักฐาน เพราะมีพยานหลักฐานยืนยันว่าผู้
ผู้ชายคนนี้เนี่ยมีการทำลายหลักฐานบนเรือ
ทิ้งขวดเหล้าขวดวายโยนทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ อ่าถ้าท่านตามข่าวมาตลอดก็น่าจะพอนึกภาพออก
เราก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะขอหมายจับใครนะฮะ
ใช่ค่ะก็เป็นเพียงรายงานข่าวนะคะ ใช่ครับ
ว่าเนี่ยน่าจะเป็นข้อหาลักษณะแบบนี้ที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มได้
ถ้าตำรวจเตรียมขออนุมัติหมายจับแจ้งข้อหาเพิ่มอีกสองคน
ก็เหลืออีกคนนึงสิค่ะเพราะมีอยู่ห้าคนบนเรือใช่ค่ะ
ตามรายงานที่เราได้มาบอกว่าผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย
ตำรวจกันตัวไว้เป็นพยานนะฮะอืมเพราะชุดคลี่คลายคดีเนี่ย
เชื่อว่าขณะเกิดเหตุผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ในจุดที่
การมองเห็นไม่ได้อยู่ในวิสัยที่จะสามารถมองเห็นคุณแตงโม
ขณะตกเรือแล้วก็เสียชีวิต ล่าสุดนะครับอ่าท่านผู้ชมอาจจะอ้าว ค่ะ
ไปขอสารอนุมัติหมายจับวันนี้หมายออกหรือยัง
เราได้รับรายงานจากแหล่งข่าวที่เป็นตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่นะครับ
บอกว่ายังไม่มีการออกขอออกหมายจับบุคคลใดเพิ่มเติมนะครับ
เพราะเนื่องจากการสอบสำนวนการสอบสวนทั้งหมดยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ยังมีข้อมูลหลักฐานบางส่วนที่ยังไม่ชัดเจน
จนทำให้ขั้นตอนการขออนุมัติหมายจับตอนนี้ยังเดินต่อไม่ได้
ยังคงต้องรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมให้แน่นหนากว่านี้
เดี๋ยวจะไปขออำนาจสารอนุมัติหมายจับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คือเราก็เลยถามไปยังตำรวจที่ท่านร่วมประชุมคดีด้วยนะครับ
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกถึงรายละเอียดการประชุมในวันนี้นะครับ

ชุดทำงานคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
ได้ประชุมตรวจสอบวิเคราะห์พยานหลักฐานในคดี
เดี๋ยวหลังจากนี้จะนำไปสรุป
หากพยานหลักฐานนำสืบไปถึงความผิดกับใครเนี่ย
ก็จะไป แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมตามขั้นตอนอีกทีหนึ่ง

ทีนี้ค่ะฟังจากที่พี่อุ๋ยเล่าไป
หลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือ
ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

ที่ไม่ใช่แค่คุณปอกับคุณโรเบิร์ต

ใช่ค่ะข้อหาที่เป็นไปได้มีอะไรบ้าง
ก็อาจจะเป็นข้อหาเหมือนกันเรื่องของความประมาท

อาจจะเป็นเรื่องของการทำลายหลักฐาน

มันก็สะท้อนให้เห็นว่ามันน่าจะใกล้แล้วนะพี่อุ๋ย

ที่ตำรวจจะมีการแถลงปิดคดี

แต่สิ่งที่ทนายเดชาพูดว่า

ตรงนี้มันยากหน่อยนะทนายเดชา
เพราะคนที่เขาเข้ามาเนี่ย

เช่นนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
คนนี้เขาก็ยื่นมือเข้ามา
เขาบอกที่เมื่อวานเราเล่าไปสั้นใช่ไหมคะ

จะมีการออกมาเปิดเผยว่า
คุณแตงโมตายเพราะอะไร

ที่ทำให้ตำรวจไม่สามารถปิดคดีนี้ได้
ทั้งทั้งที่เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ครับ
รอฟังหนึ่งเมษายนสองทุ่ม

และนายอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนั้น

เดินหน้าต่อคือเอาหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจต่อเลยนะคะ
บอกว่าจะเอาหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจกองบังคับการปราบราม
ให้ส่งสำนวนไปที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
ที่ดูแลรับผิดชอบคดีคุณแตงโม
เพราะที่ผ่านมาชุดสืบสวนคดี
ปฏิเสธรับหลักฐานจากบุคคลต่างที่ยื่นให้ประกอบสำนวนมาตลอดเลย
แล้วก็จะนำหลักฐานไปแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับคุณแซนค่ะ

ก็คุณแซนให้การว่าอยู่กับคุณแตงโมเป็นคนสุดท้าย
ก่อนที่คุณแตงโมจะตกเรือ
ซึ่งมันคือการให้การเท็จ
มีหลักฐานมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่รวบรวมมาได้ยืนยันได้ว่าตอนเกิดเหตุอะ
ทุ่มสามสิบสองนาที
ถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีตามเวลาในกล้องวงจรปิด
ไม่มีทั้งคุณแซนไม่มีทั้งคุณแตงโมที่ท้ายเรือค่ะ

บอกว่าคุณแซนกับคุณตังโมไม่ได้อยู่ท้ายเรือ

ควรจะถูกแจ้งความดำเนินคดีหรือเปล่า

ภาพที่แก๊งสปีดโบ๊ทนำมาเป็นหลักฐานนะคะ
ภาพเนี้ยภาพที่คุณกระติกถ่ายอะตอนที่ผ่านสะพานพระรามแปดอะ ด้านหลังของคุณกระติกจะมีคุณแซนนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ท้ายเรือ
หมายความว่าภาพนี้คือภาพเดียวเลยนะที่จะสามารถยืนยันได้ว่าแซนอยู่ท้ายเรือ
ภาพนี้นะคะเห็นไหมคะลูกศรสีแดงคือแซน
ภาพเดียวเลยที่จะสามารถยืนยันได้ว่าแซนอยู่ท้ายเรือ
แต่พอสี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีเป็นต้นไปจนถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที
ซึ่งเรือสปีดโบ๊ทขับผ่านเรือขนสินค้าไปแล้ว
มันไม่เห็นมีหลักฐานอีกเลยที่จะบ่งบอกได้ว่าคุณแซนกับคุณแตงโมอยู่ท้ายเรือ
การตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงก็ไม่สามารถระบุได้ว่าอยู่ที่ท้ายเรือจริงหรือเปล่า
ที่สำคัญนะคะคุณอัจฉริยะบอกว่าได้ให้ผู้เชี่ยวชาญใช้เทคนิค
การสเก็ตภาพตามแสงเงาและสเกลของภาพ
ในช่วงเวลานั้นไม่มีใครอยู่หลังเรือค่ะ

คุณอัจฉริยะบอกว่าส่วนตัวนะเชื่อว่าคุณแตงโมไม่ได้ไปท้ายเรือ
ถ้าคุณตังโมไปท้ายเรือเนี่ยมันก็จะต้องมีหลักฐาน
มีภาพมีอะไรก็ตามแต่ที่เห็นบ้างแหละว่าคุณตังโมอยู่ท้ายเรือ

มันก็ต้องมีอะไรที่บ่งบอกได้ว่าคุณแตงโมตกจากท้ายเรือ
แต่ตรงนี้มันยังไม่มีอะไรสักอย่างเลยที่จะบอกได้ว่าคุณแตงโมตกที่ท้ายเรือ
ตัวเขาเลยนั่งหันหลัง แล้วเอาขาไปด้านหลังเพื่อหันหลังให้ลม เขาเจ็บตา ไอ้มุมของตรงเนี้ยเบาะมันเอียง มันสามารถที่จะหันข้างให้ลมได้ อ่าลมไม่เข้าตา เราเราต้องเห็นภาพเป็นตรงนี้ไง ว่านั่งอยู่เบาะนี้ แล้วเอียงต้องเอียงข้างนั่ง
ตัดแนวดิ่งลงไปเนี่ยเห็นว่าหลังคามันอยู่ไม่ถึงไอ้เบาะเบาะหลังเนี่ย
นี่ขนาดหลังคา ตัดดิ่งไปเนี่ย
ดังนั้นเขาไม่ได้มานั่งอยู่ท้ายเรือเลยเขาอยู่ข้างใน
คือคุณอัจฉริยะพูดในลักษณะที่ว่าสงสัยว่าคุณแตงโมตกทางด้านหัวเรือหรือเปล่า
ประมาณนี้นะคะสรุปใจความสำคัญเพราะว่าช่วงเวลาสี่ทุ่มสามสิบสองนาทีที่ปอเขาบอกว่า
ตัวเขากับแตงโมอยู่หัวเรือใช่ไหมคะครับแล้วปอเนี่ยดันยืนดันหลังคุณแตงโมเอาไว้อะ
ตรงนี้คนไม่เชื่อสังคมไม่เชื่อ
ข้อสงสัยว่าก็ภาพในกล้องวงจรปิด
มันเห็นชัดเลยว่ามีชายหญิงไปอยู่ที่หัวเรือ
แล้วช่วงเวลาตรงนั้นมันก็ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่คุณแตงโมตกเรือ
คำถามคือตกลงตกจากหัวเรือหรือท้ายเรือกันแน่
แล้วที่ไปยืนอยู่หัวเรือมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
มันอาจจะต้องไปประกอบกับเรื่องของร่องรอยบาดแผลต่างบนร่างกายของคุณแตงโม
ตอนนี้รอผลชนะสูตรรอบสองอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะคือหลายคนเขาก็มองว่าเอ๊ะหรือว่าตกจากทางหัวเรือแล้วร่างก็ไปที่ใต้เรือค่ะ
ว่าถ้าตกจากหัวเรือบาดแผลน่าจะมีเยอะมีน้อยแบบไหนยังไง
ถ้าตกจากท้ายเรือบาดแผลเนี่ยมันควรจะออกมาแบบไหนยังไง มันจะต่างกันยังไงบ้างนะ
และที่สำคัญคือทางหลักนิติวิทยาศาสตร์
ก็ต้องนำผลชนะสูตรศพรอบสองกับรอบแรกเนี่ยมาเปรียบเทียบกันด้วย ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
บอกว่าผลชนะสูตรศพครั้งที่สองของคุณตังโม
ตอนนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ไม่พบตรงไหนผิดปกติ
ส่วนการแถลงอย่างเป็นทางการเนี่ยคาดว่าไม่สามสิบเอ็ดมีนาคมก็หนึ่งเมษายน
ตอนนี้ยังเป็นรายงานเบื้องต้นที่ได้มาอยู่
ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูผลชนะสูตรอย่างละเอียด
ในครั้งแรกเมื่อสิบสี่มีนาคมนะฮะ
อันนั้นจากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะที่คุณแม่ของคุณแตงโมไปกับ
ทนายเดชาวันนั้นทนายกฤษณะก็ไปด้วย
ไปฟังจากทางนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ในการแถลงในวันนั้นเนี่ย
คุณแม่คุณแตงโมหรือว่าทนายเดชาหรือว่าทนายกิจสนะบอกว่า
ผลชนะสูตรที่ตำรวจก็มาร่วมแถลงด้วยนะฮะ
ไม่มีฟันหักทางแพทย์นิติเวศได้เปิดช่องปากคุณตังโม
ให้กับทางคุณแม่ดูทนายความดู ฟันครบหมด
ไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกาย
บาดแผลขนาดใหญ่ตรงต้นขาด้านในขาข้างขวา
เป็นบาดแผลที่เกิดก่อนการเสียชีวิต
เป็นแผลที่ลึกถึงเส้นเอ็นไม่ใช่กระดูก
ต้นเหตุของบาดแผลเกิดจากของมีคม
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากอะไร
เน่าเปื่อยที่บริเวณใบหน้านี่เป็นเรื่องปกติ
กระบวนการเน่าเปื่อยของศพอันนี้เป็นเรื่องเป็นไปตามปกติ
แล้วก็มีเรื่องของ รอยฟกช้ำตามร่างกาย
เป็นภาพที่มีคนถ่ายที่แบบว่า
โอ้โหทำไมดูร่องรอยอะไรเยอะเหลือเกิน
วันนั้นก็มีการแถลงยืนยันว่าเป็นลักษณะตอน
นำร่างขึ้นมาใหม่ยังไม่มีการทำความสะอาด
หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อย ไม่มีรอยฟกช้ำแต่อย่างใด
แล้วก็มีเรื่องของ การชาปนกิจ ร่างของคุณแตงโมตอนนั้นเนี่ย
ตกลงคุณแม่ตัดสินใจให้เลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ
แล้วก็มีการร้องขอมายังกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอผ่าชนะสูตรรอบสอง
เพื่อคลายข้อสงสัยในจุดที่ยังสงสัยอยู่
หลังจากที่มีการผ่าชนะสูตรรอบสองนะครับ
ทางเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
เบื้องต้นผลครั้งที่สอง ตรงกับผลชนะสูตรครั้งแรกอยู่หลายข้อ
จากสิบเอ็ดข้อสงสัยที่คุณแม่คุณตังโมเนี่ยแจ้งมา
แต่ในรายละเอียดเดี๋ยวต้องรอรายงานอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ
และเนื้อหาการแถลงข่าวเนี่ยก็จะต้องไม่เปิดเผยข้อมูลที่กระทบกับรูปคดีด้วย
นี่นะฮะยืนยันว่าเนื้อหาการแถลงข่าวต้องไม่กระทบกับรูปคดี
ทีนี้มันยังมีประเด็นข้อสงสัยที่สังคมก็ยังสงสัยอยู่
เรื่องบาดแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาข้างขวาของคุณแตงโมนะ
เพราะที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยเคยไปจำลองสถานการณ์ความเป็นไปได้ต่างนะครับ
เอ๊ะควรจะเป็นแบบไหนยังไงตกเรือท่าไหนบาดแผลนี้ได้มาก่อนการเสียชีวิต
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นบนเรือหรือว่าใต้น้ำ หรืออะไรยังไง
นี่นะฮะบาดแผลตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณเนเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับหรือว่าอาจารย์หมูหรือหมอหมู
คุณหมอก็ลองวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นการตกเรือแล้วก็บาดแผลที่ได้จากการตกเรือในท่าต่างๆของคุณแตงโมนะครับ
ซึ่งคุณหมอก็บอกก่อนว่าคือตัวคุณหมอเองเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือนะ
แต่สามารถอธิบายได้ในมุมมองของการเกิดบาดแผลก็ตั้งสมมุติฐาน ว่าลักษณะการตกเรือเนี่ยสามารถตกได้สองแบบ
แบบแรกคือตกบริเวณหัวเรือ อ่า อีกแบบหนึ่งก็คือตกท้ายเรือนั่นแหละ แล้วก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าคนเราถ้าตกเรือจากด้านหน้าเรือเนี่ย อื ม ค่ะ
ลักษณะการตกเรือจากด้านหน้าเรือตกลงไปในน้ำเนี่ย จะถูกดูดไปใต้ท้องเรือ อ่าอันนี้ถ้าตามกล้องวงจรปิดก็จะมีบางชุดที่เห็นว่ายืนอยู่หัวเรืออย่างนี้ใช่ไหมฮะ อืม ค่ะ
ตกลงไปเนี่ยจะถูกดูดไปใต้ท้องเรือแน่ ลูกศรที่เราทำให้เห็นเนี่ยคือลักษณะของ ทิศทางที่ร่างกายของคนเราสมมุติถ้าเป็น
คุณตังโมเนี่ยจะไปถูกกระแทกได้ แน่นอนว่ามันอาจจะ ค่ะ
มีบาดผงบาดแผลมากมายหลายแห่งตามร่างกายเพราะว่ามันมีตัวถังตั้งแต่ตอนต้นตอนกลาง มาถึงส่วนท้ายเรือ
มันจะมีทั้งฟินเรือ หรือว่าใบพัดเรืออยู่ด้วย
แบบที่สองก็คือแบบนี้ตามที่แซนเขาบอกอันนี้แบบแรกใช่ไหม
ที่เขาสมมุติฐานที่ว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าโอ๊ยน่าจะอยู่หัวเรือแล้วตกจากหัวเรือหรือเปล่า
ค่ะเพราะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชายหญิงยืนอยู่หัวเรือ แล้ว
เหมือนมีคุณปอหรือเปล่าที่ไปยืนยืนดันหลังคุณตังโมอยู่เอา
แบบที่สอง อาจารย์หมูบอกถ้าตามที่แซนเขาให้การ
แซนนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่คุณตังโมเดินมาปัสสาวะ
แซนเขาจะนั่งท่านี้นะ เขาไม่ได้ห้อยขานะฮะ เขาชันเข่าอย่างนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าตกน้ำท้ายเรือเนี่ย อาจารย์หมูบอกว่าการตกท้ายเรือเนี่ย
มันจะมีช่องว่างก่อนจะถึงตัวเครื่องแล้วข้างใต้เป็นใบพัด
กับฟินเรือแน่ ถ้าตกลงมามันต้องดูว่าร่างของคนเนี่ยตอน
นั้นถูกดีดออกข้างหรือถูกดูดเข้าหาใบพัดกับฟินเรือ ซึ่ง
มันจะทำให้เกิดบาดแผลได้อ่านี่นะฮะทิศทางมันจะเป็นแบบ ออก
ข้างแล้วถูกถูกดีดออกไปเลย ออกด้านข้างไปเลยไม่โดนอะไร
เลย หรือว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดกับฟินเรือ ค่ะ
เหมือนแซนบอกคุณแตงโมตกแบบเอียง อ่าเนี่ยทีเนี้ยมันต้อง
เอาบาดแผลมาประกอบแล้วล่ะลองฟังอาจารย์หน่อยนะฮะว่า
สิ่งที่อธิบายไว้เนี่ยมันเป็นยังไง
อาจจะไปตกบริเวณหัวเรือ นะครับหรือ ค่อนมาทาง
ตัวคนเนี่ยเมื่อถูกกระแทกแล้วอาจจะมีโอกาส
มุดลงมาก็ได้ อืม อ่าเพราะฉะนั้นพอมุดลงมาเนี่ย
ตัวคนมุดเราก็ไม่รู้ว่าเขามุดในท่าไหนอย่างไรนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพอเวลามุดไปแล้วเนี่ย อาจจะมีการเสียดสีร่างกาย
ไปโดนตรงบริเวณท้องเรือซึ่งท้องเรือไม่ควรจะมีวัตถุใด
ถูกไหมท้องเรือควรจะเรียบแต่บางอันอาจจะไม่เรียบหรือ
อะไรก็ตามนั้นต้องไปดูเอาแต่ถ้าตรวจแล้วท้องเรือมันเรียบเนี่ย
มันก็ไม่ควรจะมีลักษณะให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลักษณะที่
พุ่งมาใช่ไหมฮะ แล้วมันอาจจะมีการเสียดสีเป็นรอยถลอกได้
อันนี้เสียดสีเป็นรอยถลอกเนี่ยมันก็จะหลุดนะครับจากตัวเรือ
ซึ่งเวลาหลุดจากตัวเรือเนี่ยก็มีโอกาสนะครับความเป็นไปได้ที่ตัวคนเนี่ย
จะไปโดนฟินเรือหรือใบพัดเรือ แต่ถ้าจะตกมาจากด้านหลังนะครับ
สมมุติว่าตกมาจากด้านหลัง ตกมาด้านหลังก็มีข้อสมมติฐานสองข้อเหมือนกัน
คือจะแหวกออกข้างหรือจะดูดเข้าหา ซึ่งเราก็คุยกันไปแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับความเร็ว
คราวนี้เวลาตกลงมาเนี่ยมันก็มีโอกาสความเป็นไปได้อีกนะครับที่ที่เราต้องไปตรวจดู
ก็คือตอนที่ตกลงมาเนี่ยมันไปกระแทกอะไรกับตัวเครื่องหรือเปล่าหรือวัตถุอะไรที่มันขวางกั้นอยู่หรือเปล่า
ครับ ซึ่งถ้ามันมีการกระแทกมันจะมีรอยประทับ ครับ เป็นบาดแผลให้เราเห็นได้ ครับ
ประทับพวกนี้ก็จะบอกลักษณะชนิดของอะไรต่างได้ให้กับเรา
ก่อนที่ตัวเขาจะตกลงไป สมมุติว่าตกแล้ว ด้วยความเร็วแบบนี้มันดูดเข้าหา
คือฟังจากอาจารย์หมูเนี่ยตกได้ทั้งหัวเรือหรือว่าท้ายเรือตามสมมติฐานต่างอะนะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้จริงว่าจนถึงขณะนี้
คนก็ยังไม่มั่นใจว่าตกลงแล้วคุณ แตงโมตกจากท้ายเรือ อืม
หรือว่าตกที่ด้านหัวเรือ
แต่ว่าตกทั้งจะตกตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลกับรูปคดีแน่นอน
โดยเฉพาะเรื่องคำให้การของบุคคลที่อยู่บนเรือใช่ไหม
ก็ต้องรอฟังว่าการแถลงผลชนะสูตรรอบสองของคุณแตงโม

พรุ่งนี้สิบห้านาฬิกาจะแถลงนะครับกระทรวงยุติธรรมจะแถลงเนี่ย
จะบอกชี้ชัดมาเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ว่าเออบาดแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาขวาด้านในของคุณตังโมเนี่ย

พอรอบแรกเนี่ยทางนิติเวทตำรวจบอกว่า
เกิดก่อนเสียชีวิตแต่ยังบอกไม่ได้ว่าถูกวัตถุอะไร ค่ะ
รอบที่สองนี่ไม่รู้ว่าจะบอกได้ละเอียดถึงขั้นนั้นหรือเปล่า

ซึ่งถ้าบอกได้ว่าโดนโดนอะไรเนี่ย
มันก็น่าจะนำไปสู่การขยายผลต่อได้ว่าตกจากหัวเรือหรือท้ายเรือ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับก็ยืนยันนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ย
จะมีการแถลงข่าว สิบห้า นาฬิกานะครับ
ซึ่งทนายเดชาจะไปฟังด้วยนะฮะ
จะไปร่วมฟังการแถลงผลชนะสูตร การผ่าศพครั้งที่สองคุณตังโมเนี่ย
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม สิบห้านาฬิกา
ในฐานะเป็นตัวแทนของคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณตังโม
ตอนนี้ได้ ร่างหนังสือมอบอำนาจใบมอบอำนาจจากคุณแม่พนิดามาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะได้เป็นการยืนยันได้ว่าคุณแม่คุณแตงโม
ไม่เคยขัดขวางกระบวนการยุติธรรมในคดีของลูกสาว
ยินดีให้หน่วยงานต่างเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือทางคดีอย่างเต็มที่
ทนายเดชายังบอกถึงเรื่องที่ทนายกิจสนะ
อดีตทนายความในคดีนี้ทนายความของคุณแม่คุณแตงโม
บอกว่ามีหลักฐานสำคัญในคดีคุณแตงโมเตรียมจะเปิดเผยอีก
นี่ของทนายกิจสนะนะ ทนายเดชาบอกโอ้เขาคงไม่กล้าทำมั้ง
คือหากเปิดเผยข้อมูลของลูกความแม้จะไม่ได้ทำคดีให้แล้วเนี่ย
มันก็ยังถือว่าเป็นการผิดจัญญาบันของทนาย
อาจจะถูกถอนใบอนุญาตถูกดำเนินคดีอาญาได้
ส่วนเรื่องที่มองกันว่าโอ้ทนายเดชามาแย่งลูกความของทนายกิจสนะหรือเปล่า
ทนายเดชาบอกว่าตัวทนายกิจสนะเนี่ยเขารู้ดี
ว่าเขาถูกถอดออกจากการทำคดีคุณตังโมเนี่ยเพราะอะไร
อืมค่ะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวรอฟังผลการชนสูตรรอบสอง
พรุ่งนี้บ่ายสามโมงนะคะจากทางกระทรวงยุติธรรม